ในช่วงเชฟกระทะหล่อกันต่อนะคะ
นี่ดูสิผมยุ่งมากขึ้น
อันนี้คือผมผมจริงใช่ไหม ผมจริงครับ

เก๋ เออนี่มัฟฟินของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเรา
ทำซอสก่อนเลยดีกว่าเนอะ จริงๆ

สีสวยมากพี่กาวออกมาแล้ว

ไม่เป็นไรมือเขาผ่านโชคโชนมาเยอะแล้ว

หือ หอมอะ

จริงหอมหอมอะ แต่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเริ่มเลย
ตอนแรกอันดับหนึ่งคือเปิดเตา ก่อน ก็ เปิด
เตาก่อนฮะ ก็เดี๋ยวแบ่งเนยกันคนละครึ่งเลยครับ
แบ่งเนยคนละครึ่ง เริ่มใส่เนยกัน
น้ำตาลเลยครับ น้ำตาลด้วยเลยเหรอคะ

เชฟใส่อะไร เอาอันนี้ก่อนเหรอ น้ำตาลน้ำตาล ใส่น้ำตาล หมดเลย
ครับ น้ำตาลธรรมดาอีกเท่าไหร่คะ น้ำ
หนึ่งส่วนสี่ถ้วยครับ โอ้ยกลิ่นหอมเลยค่ะพอ เปลี่ยนสีปุ๊บมันกลิ่นหอมเลย ดี เริ่มโอเคแล้วครับ
เดี๋ยวพอมันเดือดพุ่งพลาดอีกรอบ

ขอดูหน่อยเชฟให้คุณผู้ชมทางบ้านดูนิดนึง

ไป ถึงนี้ละ มันน่ เฮ้ยทำไมของเขาข้นกว่าเราล่ะ

ของเรา work สูตรเราเป๊ะ
วันหลังไม่ต้องไปช่วยเขาเลยนะถ้าเป็นของคาวอะ
นี่เราเราไม่ได้บอกนะเชฟบอกจริง

มาณประมาณนั้นแหละครับ เหมือนทอฟฟี่เลยอะชอบ อะยืม เชฟใส่พริกเยอะไหม หนึ่ง
อีกหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นซอส
เตยคาราเมลหน่อย โอ้เยอะเยอะไปนิดนึง
ประมาณนั้นแหละครับ โอ้โห เสร็จแล้

เกลือเท่านั้นแหละครับเกลือเท่านั้นแหละครับ
เกลือเท่านั้นแหละครับเกลือเท่านั้นแหละครับ
ดูดีมาก

ดีมากครับ กี่คะแนนละคะ ให้ห้าคะแนนแล้วเฮ้ยทำไมพอสีคาราเมลพอ ให้ห้าคะแนน

เออต้องดูต้องดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะให้เท่าไหร่เนาะเพราะสีของเขาแบบเข้มกว่าเราเหมือนช็อกโกแลตเลยอะ ให้คะแนนเท่าไหร่คะ ของเราเป็น อันนี้ผมก็ให้คะแนนเต็ม

มันดูดีเปิดร้านได้จริง จริง ก็ได้ทั้งนั้นต้องมาชิม

นี่นะคะ เอาเยอะไหม

เท่านั้นแหละครับนิดเดียวนิดเดียว แค่นี้นะ

มันแบบไม่หวานเลี่ยนคือมันมันกลมกล่อมมากเลยอะ
พูดขนาดนี้แล้วกี่คะแนนดีคะ

ไม่ใช่แค่หน้าตาอย่างเดียวรสชาติก็อร่อย

เราตักไว้เรียบร้อยแล้วรอคุณผู้ชมให้ดู

สองแม่บ้านอ่อมไอซ์ของเราก็ไม่มีฟอร์มตก
เพราะทำเมนูมัฟฟินกล้วยมะพร้าวกับคาราเมลซอสได้รสชาติอร่อยกลมกล่อมจนเชฟคริสเชฟกันต้องยกคะแนนให้ไป สิบ คะแนนเต็มอีกแล้ว
แหมได้คะแนนเต็มตลอดแบบเนี้ยไม่รู้ว่าแพ้ความสวยหรือแพ้ความอร่อยกันแน่นะคะเชฟขา
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเชฟทั้งสองท่านด้วยนะคะ

ทีนี้ถ้าสมมุติคนต้องการติดต่อเชฟคริสเชฟกัน

ก็ตามอินสตาแกรมของพวกผมเลยครับ ข้างล่าง

นี่ไงมันดีตรงนี้เอาไปที่บ้าน

ใช่ต้องไปถามวิชาจากอาจารย์ปัง
ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ